ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูรวมฮิตนายกรัฐมนตรี

เมื่อวานนี้นะคะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
รือว่าการช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
ก็คือการนำผู้ที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ

ผิดกฎหมายขั้นเด็ดขาด
โดนแน่นายกบอกแบบนี้

ว่าจะแก้หนี้นอกระบบอะไรอย่างไร
ในช่วงเวลานี้นายกปล่อยมุกเป็นระยะ

วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ตามฟอร์มแบบฟอร์มแล้วทำจบเลยนะ
ถอนหายใจเฮือกเลยดิพี่คนนี้
หายง่วงยัง เมื่อคืนดูละครดึกที่เนี่ย ละครเรื่องอะไรวันเนี้ย
หืมแต่ก่อนหักลิ้นช้างใช่ไหม จบไปแล้วดิหักลิ้นช้าง
ละครอะไรฮิตๆตอนนี้ไม่รู้กัน ผมไม่ไม่ได้ดูอะไม่มีเวลาดู
นะมัวแต่ปวดหัวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่เยอะ
นายกแซว แซวฮะ ดูละครมาละสิ ถึงสับประงกในขณะที่ฟัง
สับปะหลกสับปะงกนั่งหาวอย่างนี้นะนายกก็แซวทันทีนะฮะ
ส่วนช่วงท้ายของการปรัฐกถานายกรัฐมนตรีแนะนำรัฐมนตรี
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ประชาชนรู้จักนะคะ
แล้วก็พูดหยอกล้อนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายก

ช่วยให้กำลังใจกันหน่อยเพราะคิดอะไรไม่ออก
ก็บอกว่าสมคิดเป็นคนคิดก็เพราะชื่อว่าสมคิด

พูดเกินเวลา ไม่เกินใช่ไหม
สวยมาเธอไอ้หนู ไม่เคยเหรออ๋อ
อีกชั่วโมงใช่ไหม พูดไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้ว

โอเคนะครับ ขอบคุณท่านปรบมือให้อาจารย์สมคิดหน่อย
หัวหน้าคณะรองนายก
ให้กำลังใจ นะพอคิดอะไรแบบเอ้ยสมคิดคิดอีกแล้ว
สมคิดสมคิดนะนะ เป็นผู้คิดนะครับ

และก่อนจะลงจากเวทีค่ะนายกรัฐมนตรี

บ่นถึงคนที่ไม่ชอบแล้วก็กำลังแช่งตัวเอง

ใช่ค่ะโดยยกทางพระมาสู้
บอกว่าจะไม่ขอแช่งกลับเป็นคนดีค่ะฟังหน่อยค่ะ
นอนให้รู้สึกว่านอนวันนี้แล้วมีความสุข
ทุกคนเขาสวดมนต์ให้ทุกคนก็อวยชัยให้พรให้

นะอย่าให้เขามานั่งแช่งสาบแช่งทุกวันเลย
นอนไม่มีความสุขหรอกเหมือนผมกำลังโดนอยู่เนี่ย
แต่ผมไม่กลัวอยู่แล้วเพราะผมทำให้คนดีเขา
คนไม่ดีจะแช่งผมก็ช่างเขาเถอะเขากลับไปหาตัวเอง
เพราะว่าทางพระบอกไว้แล้วว่าเราอย่าไปสาบแช่งใครนะ
ใครว่าเราเราก็อวยพรกลับไปมันก็กลับไปที่เขานั่นแหละนะ
โอเคนะใครว่าผมก็เปลี่ยนใจได้นะ
ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี